ถึงแม้ว่าจะ เป็นเพียงแค่บาดเจ็บหรืออยู่ในขั้นตอน

มาสิบปี ก็อยู่ด้วยกัน อันนี้เหมือนกันค่ะ อ๋อ ครับยินดีครับ นายจ้างเปิดนะเป็นนายจ้างที่ดูแล
ตั้งแต่เล็กแล้วต่อไปใคร โรคเองงาม ค่ะที่มาที่ว่า เคยไปค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าเขาก็จะไปไปมามา เป็นอืม เป็น คุณแม่เลยใช่ไหมแม่ของน้อง ข้าวโพดใช่ไหม แต่ว่าไม่ไม่ได้อยู่กินด้วยกันแล้ว ครับแล้ว คุณพ่อเขาไม่ได้มาด้วยใช่ไหม แต่ก็ยัง ติดต่อคุณพ่ออยู่ๆเขาก็ไม่มาเพิ่งมาเมื่อกี้เจอที่ลูกเขาเจ็บตรงนี้แหละใช่ค่ะ อ่า ผมรับข้อมูลจากทางพี่
มานะครับว่าก็ดูแลกันเสมือนญาตินะครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่อยากให้เหตุการณ์
อย่างนี้มันเกิดไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะ

เนี่ยนะก็เราก็ต้องมามาดูนะครับว่า

ก็จะส่งมาที่คุกนี้คุกใหญ่นะแต่ลักษณะ
พิพากษานู่นจะไม่มาปนกับคุกนี้ครับ

ที่มามาอันนี้คือโทษฐานกักขังปรับปรับ หรือว่ายังไง ชั่วคราว หรือว่ากักขัง ที่ว่าใช้ที่ว่าไม่แทนค่าปรับใช่ ไหมคะ ของของผู้ต้องหาเรานะคะแต่ อันไหนฮะอัน อันนี้เป็นโทษเป็นโทษที่เปลี่ยน คดีคดีอันเนี้ ยค่ะ เคสเนี้ยค่ะ
มาจากโทษจำคุกเป็นโทษกักขัง เออคือจริงๆแล้วศาลจะลง
ห้าร้อยบาท เพราะฉะนั้นสมมุติ
ปรับห้าพันบาทก็ต้องอยู่สิบวัน ค่ะแล้ว
ถ้าอยู่ไปสองวันมีเงินสี่พันมาจ่ายกลับได้เลยครับว่า
สถานกักขังผมเนี่ยนะฮะอัตราความจุเนี่ยปกติเราขังได้
แค่สามสิบเก้าคนนะ อัตราความจุเต็มที่ได้ ส่งมาเท่าไหร่เราก็ต้องรับ นะ แต่เมื่อวานแต่เมื่อ วานที่คุยกับทางทางโรงพัก เอ่อร้อยเวรเขาเขาก็บอกเราไว้ว่าเออคือผู้ต้องหาผู้ต้องหาไม่มีเงินแต่เกิดเหตุจากที่เรือนจำก็ให้เรามาคุยกับท่านเอง อ่าเขาเป็นอย่างนี้อ่า เราก็เลยต้องรออ๋อครับ ครับ งั้น เนี่ยเราดูหมาย
ทางศาลเขามี อ่าว่ายังไง มีฮะ หรือระหว่างอุทธรณ์ฎีกานะถ้าสมมติว่าผู้ผู้เอ่อผู้กรณีเนี่ย
พนักงานอัยการเนี่ยจะเป็นโจทก์นะคุณสุรัตน์เนี่ยก็จะเป็นจำเลย
ค่ะ นะครับถ้าศาลพิพากษาลงโทษนะครับก็คือ
อัยการบอกเห็นชอบด้วยเขาไม่อุทธรณ์
คุณสุรัตน์บอกว่าอุทธรณ์ไปก็ไม่ได้อะไรโอเคแล้วศาล
ให้มีการอุทธรณ์ฎีกาต่อไปครบสามสิบวัน
คดีถึงที่สุดศาลได้ออกหมายแดงไปหนึ่ง
ฉบับ สีแดงแดงหนึ่งฉบับแล้วเราก็

เอ่อสถานกักขังก็ต้องขังเขาจนครบ
วันจนครบสองเดือนพอครบสองเดือน
เราก็จะปล่อยตัวไป จะเป็นการว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขานอนลักษณะแบบนี้นะครับแล้ว ถามว่า ทำไม ทำไมถึงเวลาแล้วเวลา เห็น ที่แม่นั่งเก้าอี้ไม่เคย ตอบสักค
ตอนนอนผมไม่เห็นครับตอนผมมาเห็นตอนเขา หมดสติไปแล้วครับ
หมายถึงว่าคุณอยู่ในห้องนั้นด้วยใช่ไหมอยู่โซนตรงไหน อยู่ครับผม
นอนอยู่ข้างหน้าโทรทัศน์ครับเพราะเพื่อนเพื่อนมันตะโกนมาว่าคนเป็นลม
หมดสติผมก็เลยเอายาดมไปให้ดมป้ายจมูกป้ายตา
แล้วเขาก็มีสติขึ้นมาครับไม่มีครับ คือคือตอนนั้นเขาไม่มีสติเหรอ
ตอนตอนที่ยังไม่ได้เอา ตอนที่ตกลงมาเอ่อเขาสามารถ
หล่นลงมาแล้ว หลังจากที่เห็นเขาหล่น ถ้าเราสงสัยเราถามทีหลังได้ค่ะ
ลงมาแล้วพวกคุณเข้าไปทำยังไง ผมผมเนี่ยถือยาดมเข้าไป
ป้ายจมูกป้ายตาเขาครับ แล้วเขามีสติขึ้นมาครับ อ่า
อ๋อหลังจากที่เขาไม่มีสติ แล้วเขาก็มีสติขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเขาทำอะไรต่อ ครับมีสติ แล้วผมก็
ตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่ครับให้เจ้าหน้าที่มาดูเจ้าหน้าที่ก็มาดูครับ
แล้วเขามีสติแล้วเขาก็ลุกขึ้นไปนอนต่อนอนที่เดิม ที่เดิมเหรอ?
นอนที่เดิมต่อครับ ฟับนอนฟั่มครับ เขานอนในลักษณะไหนที่เดิม อ๋อ
หมายถึงว่าตอนที่หมดสติพอเราปลุกให้ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเข้าไปนอนแล้วนอนสภาพนอนคว่ำ
ครับ นอน คว่ำนอนคว่ำในในที่เท้าหันหัวไปทางกำแพงแล้วเท้าหันมาทางนี้
ครับ อืมแล้วแล้วตอนเช้าแล้วหลังจากนั้นมีการตบอีกไหม ไม่มีครับแล้วพอถึงตอนเช้าเขาก็เดินเดินมานับยอด
นับอะไรเนี่ย นับยอดเดินยังมาเดินคุยกับพวกผมเลยด่าพวกผมเดิน เดินมาด่าพวกผมว่า
เดินมาคุยกันนะครับ แล้วก็นับยอดออกมาพอเจ้าหน้าที่มาเปิดไข่ปุ๊บเขาก็เดินเซม
เหมือน เหมือนคนหมดแรงครับพี่ เดินเซมาล้มตรงนี้อีกทีครับ ครับ ล้มที่สนามนี้ ใช่ไหม?
แล้วทำยังไงต่อตอนนั้น แล้วพวกผมก็ช่วยกันอุ้ม อุ้มขึ้นมา ไว้หน้าห้องครับ
เราเจ้าหน้าที่ก็โทรตามหมอมาครับ หมอ มาดูครับ น่าเหตุการณ์ก็มีแค่นั้นครับ อ๋ อ อืม
เขาล้มลักษณะแบบไหนล้มทั้งยืนเลยฮะหรือว่าหน้าฟาดดินครับ ล้มล้มใช้ก้นลงครับ
อ๋อหมายถึงว่าเหมือนซุดลงไป เหมือนคนหมดแรงอะครับ ซุดลงไปครับ
หัวไม่ฟาดครับเพราะมีคนประคองอยู่ครับ